ที่ผมบอกเมื่อวานว่าผมกลัวคุณผู้ชมกลัวหรือเปล่า
อยากให้ติดตามกรณีที่แอปพลิเคชันธนาคารในมือถือเรา
มันทำงานเอง มันโอนเงินออกไป
โดยเราไม่ได้จับมือถือของเราเลยแม้แต่นิดเดียว
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีผู้เสียหาย
ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจไซเบอร์อีกเป็นสิบรายครับ
นี่ครับไปยื่นซองกันเนี่ย ใช่ฮะ นี่คือผู้เสียหายนะคะ
น่ากลัวนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ ผู้เสียหายกว่าสิบคนครับ
ที่ถูกมิจฉาชีพแฮ็กบัญชีธนาคารในโทรศัพท์มือถือ
แล้วโอนเงินออกไปโอนเงินออกไป ไปขอความช่วยเหลือ
ที่กองประชาการสืบสวนสอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าตำรวจไซเบอร์บอกช่วยตามมิจฉาชีพไอ้พวกนี้ให้หน่อย
ผู้เสียหายรายหนึ่งเล่าบอกว่ามีข้อความเข้ามาในมือถือ
แต่มารู้ตัวอีกทีเอ้าเงินหายไปแล้วครับ
นะครับตรวจสอบก็พบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีของเขา
บัญชีไปอีกบัญชีหนึ่งกว่าสองแสนบาทโอ้โหเข่าจะสุด
เงินไปแล้วสองแสนกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ
ก่อนหน้าเงินมันจะถูกโอนออกไปเนี่ย มีผิดสังเกต
คือมือถือมันจะค้างหน่อยนะโทรศัพท์มือถือมันดูจะแฮ้งหน่อย
ดูผิดปกติหน่อย ผู้เสียหายอีกคนคือนางสาว
นพัฒระ สนัทนะครับรังสีมาหริวงศ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่าจู่มีข้อความจากแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ชื่อดัง
เอาใครชอบกดโค้ดส่วนลดดูดูทางนี้ฟังทางนี้เธอกดไปครับ
แต่เข้าไม่ได้นะจากนั้นมีคนโทรศัพท์มาหาเธอ
ถือสายรออยู่เฉยเนี่ยนะครับสิบเก้านาทีแล้วก็พบว่าเธอครับ
เงินที่เก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก โอนออกไปหมดเกลี้ยงบัญชีเลยครับ
หลังจากกดเนี่ยค่ะเขาก็มีการโทรมาค่ะ
ตอนแรกกดเนี่ยก็คือเข้าไม่ได้แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือมีการโทรมา
พอโทรมาปุ๊บเขาก็บอกว่าคุณพี่ไม่ต้องวางสายก็ได้ครับ
แล้วสิบเก้านาทีเนี้ยก็คือเขาหน้าจอก็คือขึ้นเลขแล้วก็ค้างอะค่ะ หลังจากนั้นเงินออกเลยไหมคะ ใช่ใช่ค่ะ

พลตำรวจตรี การตะพงชัยรุ่งเรืองครับท่านผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่า
เดี๋ยวท่านจะสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดนะครับเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของมิจฉาชีพว่ามีรูปแบบไหนบ้าง
เพราะว่าในลักษณะแบบนี้ไม่เคยเจอครับขนาดตำรวจไซเบอร์บอกยังไม่เคยเจอนะคุณผู้ชม
ต้องตามครับเรื่องนี้ต้องตามแล้วฝากเตือนประชาชนนะครับ
ให้แบ่งเงินเก็บไปเก็บในบัญชีธนาคารที่ไม่ได้ผูกกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ไว้บ้าง
โอ้โหเราต้องไปถึงขนาดนั้นแล้วล่ะฮะเนี่ย
นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งสายไหมต้องรอดนะครับ
บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายมาร้องเรียนมากกว่าร้อยคนแล้ว
ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังธนาคารเจ้าของบัญชี
ต้องออกมารับผิดชอบแล้วเยียวยาผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็เร่งหาวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนครับ
นี่แหละครับข่าวที่ผมบอกว่าผมกลัวจริงครับคุณผู้ชม